ไปดูศึกน้ำลายกันบ้างค่ะศึกน้ำลายนี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าสถานศึกษามมหิดล
หลังจากวินมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นได้เจอกับไรเดอร์สุดท้ายเปิดศึกน้ำลายแบบนี้เลยค่ะ
ตรงนี้มันที่หลวงพี่มีสิทธิ์อะไรให้ผมไปจอดตรงนู้นตรงนี้ ผมมาจอดหลบร้อนนี่พี่
แล้วมันมีมาหรือยังผมมาจอดแป๊บเดียว ไม่ใช่ผมก็กำลังจะบอกคุณว่าเดี๋ยวมันก็มีรถเข้ามา แล้วผมมาจอดแป๊บเดียวมันร้อน

แล้วพี่รถพี่มาหรือยังอะ โอ้โหนี่ก็เป็นวิบาทะนะคะ
ระหว่างคู่กรณีทั้งสองฝ่ายฝั่งหนึ่งก็วินมอเตอร์ไซค์
ส่วนคนถ่ายคลิปเนี่ยเป็นรายเดอร์นะคะคุณผู้ชมคือเหมือนเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์
ไปจอดอยู่ที่ไหลทางหน้าป้ายมมหิดลเลยในคลิปจะได้ยินเสียงเลยค่ะ
เขาบอกว่าจะจอดหลบแดดหลบร้อนสักหน่อยไม่ได้หรือไง
แต่เหมือนวินมอเตอร์ไซค์ก็พยายามที่จะบอกว่าให้เลื่อนให้ขยิบออกหน่อยแล้วกัน
จุดนี้เป็นจุดที่แบบเดี๋ยวมีรถคันอื่นมาจอดเขาบอกแบบนั้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณถนนพระรามหกนะคะหน้าสถานศึกษาแบบนี้เลยล่ะค่ะ
พอพูดคุยกันเสร็จเท่าที่ฟังจับใจความได้เนี่ยเหมือนมอเตอร์ไซค์ก็พยายามที่จะให้ขยับรถออก
แต่รายเดอร์ก็บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของผมเป็นทางสาธารณะเนี่ยใครก็จอดได้
แล้วผมจอดแป๊บเดียวเองจอดหลบร้อนหลบแดดจอดไม่ได้เหรอ
อะไรแบบนี้นะคะเรื่องราวนี้ก็จบลงที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่วินก็ยอมให้รายเดอร์จอด ครับ
ทีนี้ชาวเน็ตเห็นเรื่องนี้คุณผู้ชมเช่นเดียวกันคงจะให้ความเห็นแบบต่างนานา
ความเห็นเนี่ยถูกถาถมเข้ามาเป็นสองฝั่งสองฝ่าย

ส่วนอีกฝ่ายก็มองว่าเอ้ารายเดอร์จริงแล้วคุณเลื่อนรถสักหน่อยก็ได้
อะไรแบบนี้นะคะแต่จริงแล้วก็ควรจะใช้เหตุผล

ทีถ้อยอาศัยกันดีกว่าครับ